ข่าวอะไร ข่าวนี้ผมชอบจริงถ้ามีรายการแบบพวกอะไรนะ
คดีแปลกคดีอะไรนะผมชอบข่าวนี้จริง
คนร้ายคนนี้ก่อเหตุหลายครั้ง
แต่ครั้งนี้นะคุณผู้ชมดูนะนี่คือร้านอาหารตามสั่ง
ที่อำเภอการดิตนะครับผมเป็นคนใต้หน่อย
กาญจนดิตการดิตสุราธานีเข้ามาแล้วผู้ก่อเหตุ
เข้ามาในร้านอาหารตามสั่งนะครับชื่อร้านครัวป้าแดง
ด้อมมองเอ๊ะพ่อค้าอยู่ไหมนะ
พ่อค้าเดินออกมาแล้วครับพ่อค้าคนหายดำ
พี่กะเพราไข่ดาวจานเนี่ยกะเพราหมูไข่ดาวจานนึง

หมอนี่เคลียร์ทางก่อนเลยเคลียร์ทางเสร็จปั๊บเข้าไป
หายใจลดต้นคอสักฟืดหนึ่ง
หายใจฟืดดึงกูดึงละกูดึงกูไปละ

ไอ้คนร้ายวิ่งใส่ตีนหมาเลยนะ

คนร้ายนึกขึ้นได้ทำไมจับได้เร็วรู้ไหม ทำไมอะ

นี่แหละครับคนร้ายกลับมาเอามอไซค์

เอาคลิปนี้มาโพสต์ในโลกออนไลน
เตือนภัยไปอุทาหรณ์ทีมข่าวลงพื้นที่ไปคุยกับพี่วีรพงศ์ด้วยนะ
เขาบอกว่าตอนนั้นผู้ก่อเหตุมาสั่งกะเพราไข่ดาวพี่จังหวะผมจะหยิบจานตักข้าว
คนร้ายนั่นแหละครับอย่างที่ผมเล่าไปนี่ เขาชี้จุดให้ดูเลย อ๋อนี่ไงกำลังจะ
เดี๋ยวผมตักข้าวตรงนี้พี่ผมตักข้าวตรงนี้นะ
มันมาหายใจแล้วต้นคอผมฟืดหนึ่งแล้วมาดึงสร้อยไป
คุณผู้ชมครับที่ผมบอกว่าเขาก่อเหตุหลายครั้งหลายคราวมาแล้วก็คือ
ทีมข่าวไปคุยกับคุณจิระวรรณอีกนางสาวจิระวรรณสุขมีชัย
เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยว ในตลาดตาเริ่มอืม
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปสามกิโลเมตรนี่นี่นี่นี่คุณจิรวรรณ

คือเขาบอกว่าโอ้โหวันเดียวกันนี่แหละก่อนจะไปก่อเหตุที่ร้านตามสั่งเมื่อเมื่อตรงนั้นน่ะ
นี่ครับคนร้ายก็เข้ามาก่อเหตุที่ร้านของเธอ
ช่วงเกือบสี่โมงเย็นคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มาขอหลบฝนที่ร้าน
แล้วทำทีนะแม่หลบฝนเสร็จปั๊บเห็นเขาทำก๋วยเตี๋ยวอยู่
คนร้ายก็เข้ามารัดคอแล้วกระชากสร้อยทองไปนะ
เนี่ยครับขาดรุ่งลิ่งแบบนี้สร้อยน้ำหนักสองสลึง
ก็คงกำไปได้บางส่วนแหละกำไปได้บางส่วน
กระทั่งทุ่มหนึ่งพี่จิรวรรณบอกแหมฉันได้ข่าวว่ามีร้านตามสั่งโดนเหรอ
ใช่ครับคนร้ายกระชากสร้อยพอไปดูหน่อยสิไปดูที่สพการดิตหน่อยดิ
สพกาญจนดิตหน่อยนะครับไปดูเอ้าคนเดียวกันนี่
คนร้ายบอกขอโทษนะพี่แต่ส่วนหนึ่งของพี่ที่ผมกำไป
ยังอยู่ไหม ผมไปขายซะแล้วครับ นี่ฮะข่าวนี้ผมชอบมากเลย
นี่โจรกระจอกของจริงเลยนะ เออมันลืมมอเตอร์ไซค์ว่ะ